คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่สาวขาเลาะคนนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ
ปวดเอวปวดขากันหมดเลยนะคะสำหรับน้องลำไยผู้สาวขาเลาะ

เขาเปิดตัวไปนะพร้อมกับโชว์ร้องเพลงให้กับแขกในงานที่ฟังด้วย
น้องรับทรัพย์มาเป็นพรีเซนเตอร์กาแฟคุณผู้ชมนะคะ
แล้วแหมยี่ห้อลำไยสักอย่างไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
แล้วเห็นโชว์น้องปังขนาดนี้พี่แจ๊ค
งานโชว์ตัวลำไยกลับมาแล้วจ้า
รับหมดทุกเจ้าภาพคิวแน่นตับเลยนะ
แต่เจ้าตัวบอกเลยว่ายังรับได้อีกพี่จ๋าหนูเบียดคิวให้ได้
หลังจากโควิดนะฮะหลายคนบอกแหมพลังโควิดอัพราคาเปล่าลำไย
ลำไยยิ้มหวานเลยบอกพี่หนูยังราคาเดิมไม่เพิ่มเติม

ไหนก็พูดถึงเรื่องจ้างงานแล้วเคลียร์ข่าวกันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมไอ้ประเด็นที่เขาแชร์แชร์กันเนี่ย
ผู้จัดเอือมด่าไล่หลังออกงานทีไรอย่างกระปอบลงนะฮะ

เรื่องนี้ลำไยก็ร้อนเหมือนกัน

พี่วงหนูข้าวไข่เจียววางปั๊บน่ารักแล้ว
แค่นี้แฮปปี้แล้วไม่เรื่องมากให้กินอะไรกิน

เพราะว่าผู้จัดผู้จ้างเขาจ้างศิลปินมา
เขาก็อยากจะดูแลให้ดีที่สุดแค่นั้นเองนะฮะ
ไปฟังน้องลำไยกันหน่อยจ้า

หนูคิดว่าน่าจะเป็นแบบธรรมเนียมของทางร้านอยู่แล้วหรือเปล่า

แต่ว่าเวลาเราไปเขาก็จะมีถามอยู่แล้วว่าอ่า

ตามนั้นไข่จงไข่เจียวอะไรก็ว่าไปไข่จงไข่เจียวอะไรก็ว่าไปสบาย

อาหารประจำคือไข่เจียวส้มตำต้มยำประมาณนี้ ไม่ขอมากเห็นไหมกินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงดูง่ายจ้างได้คิวยังว่าง